เหตุการณ์บนท้องถนนมีมาให้คุณผู้ชมติดตามทุกวันจริงค่ะ
เหตุการณ์นี้เพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้มันสั้นนะคะนาทีนิด
แต่เป็นลักษณะที่ว่ามีรถที่บรรทุกของหนักขับแช่ขวา
รถคันอื่นจะแซงก็ไม่ยอมให้เขาแซง
พอเขาแซงเนี่ยก็ไปปาดหน้าปาดปาดขวาปาดซ้ายเขาแล้วก็ลงมาต่อว่าเขาด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ลูกศรสีแดงชี้เอาไว้นะคะเป็นรถกระบะมีคอกด้านหลัง
แล้วก็บรรทุกของหนักเดิมทีเนี่ย
ขับแช่ขวามาครับแล้วก็รถที่มีกล้องหน้ารถ

เขาก็พยายามที่จะแซงออกไป
แต่สุดท้ายนี่เห็นไหมจอดแล้วก็เหมือนลงมาต่อว่าเขา

พอเขาแซงไปได้ก็ไปปาดขวาปาดซ้ายใส่เขาแบบนี้ค่ะ

แล้วเจ้าของคลิปที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ

เพราะว่ามีเสียงผู้หญิงออกมาจากในคลิปเมื่อสักครู่

ดูสิคะคือจริงแล้วขับแช่ขวามันผิดกฎจราจรอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าคุณขับแช่ขวาแล้วคุณยังมาโมโหใส่เขาอีก
เขาก็พยายามขับหนีมาแล้ว แล้วก็
คือตัวเองก็ขับเร็วได้ พอพอจะเอาเรื่องเขาเนี่ยแหม ขับซะ เร็วเชียว แล้วขับเร็วแซง ซ้าย
แล้วก็ปาดเข้ามาแบบนี้
เปิดไฟฉุกเฉินเลยนะคะเห็นไหมคะปาดเข้ามาปุ๊บจอดเลยอะ
เดี๋ยวดูจังหวะจังหวะตอนที่เขาลงจากรถนิดนึงไหม
ฟังเสียงนิดนึงไหมคะตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะก็คือเจ้าของคลิปก็เป็นผู้หญิงอยู่ในรถอะเนาะ
ก็บอกขอทางหน่อยไม่ได้เหรอพี่แช่ขวาทำไม
สุดท้ายก็เลยบอกอ้าขอโทษขอโทษนะ อืม
แต่ก็เอาคลิปมาให้เห็นเพื่อเป็นอุทาหรณ์

จริงค่ะใช้รถใช้ถนนก็ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ
แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะ
คือถ้าเป็นความจำเป็นนะแบบรถบรรทุกของมาอะไรมามันหนักแล้วจำเป็นต้องอยู่ขวาเพื่อ

คุณก็ต้องให้สัญญาณเขาด้วยใช่ ไหมไม่ใช่ขับแช่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ ยมัน อันตราย อืม ยาวเลยแล้วพอเขาแซงไปก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปปาดขวาปาดซ้าย ไปจอดลงไปด่าเขาอะเนาะ คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาครับ อืม